มูฮัมหมัดอุสมันมูซ่านะคะนักฟุตซอลดาวรุ่งทีมชาติไทยมีโอกาสค่ะที่จะได้ไปค้าแข้งที่ลีกสเปน
หลังจากได้ไปทดสอบฝีเท้าแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยก็เลยได้รับสัญญาแบบระยะยาวค่ะ
มุมัติอุสมานมูซ่านะคะก็กลายเป็นนักฟุตซอลคนไทยคนแรกที่ได้เล่นในลีกสูงสุดของสเปน
ซึ่งถือว่าเป็นลีกฟุตซอลอันดับที่หนึ่งของโลกค่ะ ก็ลงสนามเป็นตัวสำรองนะคะให้กับทีมซานติอาโกฟุตซอลในนาทีที่ สิบเอ็ด ของนัดสุดท้าย
ประจำฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ซึ่งก็เป็นเกมที่พบกับเปนิสโคล่าค่ะ
และก็ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีในสนามนะคะทำประตูแรกบนแผ่นดินสเปนได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงเล่นค่ะ
ก่อนที่จะจบเกมนะคะด้วยผลเสมอกันสองประตูต่อสอง
แม้ว่าประตูของมุธมัติอุสมันมูซ่าจะไม่สามารถช่วยทีมรอดตกชั้นได้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะนายอดีศักดิเบนจาสิริวัลค่ะประธานพัฒนาฟุตซอลไทย
ขอต่อสัญญากับมุมัติอุสมันมูซ่าอีกหนึ่งปี
ซึ่งบิ๊กปอมก็แนะนำกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยนะคะว่า
เกมระดับดิวิชั่นหนึ่งของสเปนก็ยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่ค่ะ
จะเป็นการฝึกฝนและก็พัฒนาที่ดีให้กับเขาได้
ซึ่งมูฮัมหมัดอุสมันมูซ่าวัยยี่สิบสองไปยี่สิบปีก็บอกด้วยนะคะว่า
แต่ก็ขอเวลาคิดทบทวนดูก่อน
โดยมุธมัตินะคะจะกลับมาถึงประเทศไทยวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
แต่หากว่ามีการต่อสัญญาก็จะกลับไปที่สเปนนะคะเดือนมิถุนายน
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดฤดูการใหม่ที่สเปนในเดือนสิงหาคมค่ะ